ฝนตกหนักค่ะตอนนี้ลมพัดแรงนะคะ
โคราชเนี่ยโอ้โหลมแรงมาก
สาลาเนี่ยถล่มลงมาแล้วก็
ทำให้เด็กชายวัยสิบสี่ได้รับบาดเจ็บ

สาลาโยกแล้วอะคนหนีออกจากสาลาแล้วอะแต่ว่า

กำลังจะเข็นออกลมมารอบสองทีนี้เข็นไม่ทัน ครับ
ก็เลยได้รับบาดเจ็บนะคะเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อช่วงเย็น
สี่โมงเย็นที่ผ่านมาค่ะเจ้าหน้าที่กู้ภัยสว่างเมตตา
ธรรมสถานนครราชศรีมาได้รับแจ้งนะคะสาราอเนกประสงค์เนี่ยค่ะ
เป็นของเทศบาลตำบลหัวทะเลอำเภอเมือง
จังหวัดนครราชศรีมาพังลงมา
ถล่มมาทับรถจักรยานยนต์แล้วก็มีคนเจ็บด้วย
ติดอยู่ในสารานะคะกู้ภัยก็มาช่วยเนี่ย
เป็นสาลาใหญ่นะคะแล้วก็ถล่มลงมาทั้งหลังแบบเนี้ย
คนที่ติดอยู่แล้วก็บาดเจ็บหนึ่งคน
ชื่อว่าเด็กชายสอนชัยเลื่อนกระโทกอายุแค่สิบสี่นะคะ
สาลาทับทั้งตัวคือนอนนิ่งแบบไม่ได้สติเลยคุณผู้ชม
เจ้าหน้าที่ก็ช่วยเอาตัวออกมานะคะใช้เวลาอยู่ประมาณยี่สิบนาที
ก็เอาตัวออกมาจากศาลาได้นำส่งโรงพยาบาลมหาราชนครราชศรีมา
มีรถจักรยานยนต์ถูกทับเสียหายไปสองคัน
จากการสอบถามนายขวัญชัยเชิงจอหออายุสามสิบสามปี
เป็นเจ้าของรถจักรยานยนต์อีกคันหนึ่งนะคะ
เขาเล่าว่าก่อนเกิดเหตุพายุมาฝนมา
ชาวบ้านสิบคนที่บางคนเขาก็ออกกำลังกายอะนะ
บางคนขับรถผ่านมาพอเห็นว่าฝนตก
ก็ไปรวมกันอยู่ใต้สารา หลบฝนครับ
ก่อนที่สาราจะถล่มเนี่ยลมมาก่อนรอบนึงนะคะ
ลมแรงมาก่อนรอบแรกสาลาโยกแล้ว
โยกเยกโยกเยกคนส่วนใหญ่ก็วิ่งหนีออกไปจากสารา
แต่น้องที่บาดเจ็บอะค่ะเด็กชายสอนชัยเนี่ย

ก็พยายามจะเข็นรถจักรยานยนต์ออกมา
แต่ไม่ทันจะพ้นสาราลมรอบสองมาเลย

ก็เลยทับน้องได้รับบาดเจ็บนะคะ

พอดีฝนตกก็เลยเลี้ยวเข้ามาหลบฝน
ก็เป็นลมพายุเข้ามาแรงแล้วครับ

แล้วทีนี้อาคารใหญ่ก็โยกไปโยกมาครับ

เขาออกไม่ทันน่าจะน่าจะห่วงรถมอไซค์ครับ
ก็เลยออกไม่ทันก็เลยโดนทับนะครับ

พอดีน่าจะล้มผมก็เลยวิ่งออกไปเลยครับ

ก็สาลาใหญ่นะแต่ลมคงแรงมากจริง